ก็ต้องมาดูกันนะคะว่า สิบสาม กุมภาพันธ์นี้จะเป็น
สถาบันใดที่เพิ่มสถิติเก็บชัยชนะ

ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้นะคะ

มันดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้
ก็เลยนำเอามาล้างตากันอีกทีที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ

แล้วก็ทัศนะของพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บีค่ะ
คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้สุดดุเดือด
ค้างคาใจกันมาระหว่างคลื่นลูกเก่ากับคลื่นลูกใหม่
หนึ่งคนสดจากไร่วัยกำลังห้าว
ฝีมือถอดแบบจากยอดมวยอย่างซุปเปอร์แบงค์

บุรีส่วนอีกหนึ่งเก๋าเหลือเกิน

หลังจากแพ้มาวันนั้นนี่มันค้างคาใจเหลือเกิน

เสาร์นี้แตกหักแน่นอนครับ
ที่ขึ้นด้านข้างผมจะเห็นนะครับว่า
สูงแล้วก็ลอยกว่าชัดเจนนะครับ

แต่ว่าการเองก็ได้อย่างหนาแล้วก็เก๋าเหลือเกินนะครับรายนี้สมัยเด็กๆนี่ต่อยอยู่ฝั่งราชดำเนินไม่มีใครไม่รู้จักเขานะครับก็นักมวยระดับแถวหน้าของเมืองไทยอย่างซุปเปอร์แบงค์เมืองไทยเก่งกล้าเก่งกาจนี่แกเจอมาหมดแล้วนะครับ
รายนี้หมายว่ากันว่ากระดูกนี่ต้มน้ำซุปไม่เปื่อยครับ
แต่ว่าอายุเพียงยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับ
มีทุกลูกเดินบู้ได้จนถึงห้ายกนะครับ

กลับมาซ้อมต่อสุรัตน์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาทำร่างกาย
ดีวันดีคืนเลยครับที่ค่ายเก่าก็คือค่ายมวยกกัมปนาศนะครับ
มีคุณกัมปนาศชูสุวรรณดูแลอยู่นะครับ
ค่ายมวยนี้ก็อยู่ที่พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ก็ครั้งแรกเอาชนะน็อกพลายแก้วเกียรติยงยุทธวันนั้นโชว์ฟอร์มไว้ดีมากๆนะครับ
ครั้งที่สองก็แพ้ให้กับสายันน้อยสิทธิ์ผู้พันตู่
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาแพ้ให้กับลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีแบบชนิดที่ว่าค้างคาใจ
ไฟต์นี้เจ้าตัวบอกว่ามั่นใจว่าจะล้างตาได้สำเร็จนะครับในขณะที่ลำน้ำมูลเล็กเองก็บอก
ครับว่าไฟต์นี้ไม่ง่ายนะครับที่การจะมาล้างตาเพราะเขาเองเนี่ยอาจจะใช้ความสดความหนุ่มและรูปร่างให้สูงยาวกว่าอาศัยการหวดแข้งซ้ายเอาชนะเข้าป้ายไปได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวที่สาเหตุที่เจ้าตัวอยากผ่านไฟต์นี้นะครับ
กับพิชิตชัยนี่ถือว่าเป็นของแสลงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวสดเหลือเกิน เจ็ดแปด ไฟไม่แพ้ใครครับ
สุดท้ายก็มาแพ้คู่ปรับเก่ารายนี้นะครับ
รายนี้นี่อายุ สิบเจ็ด ปีครับยังเด็กยังหนุ่มอยู่นะครับเกิดที่สตึกบุรีรัมย์ครับ
ก็แต่ว่าเจ้าตัวนี่เกิดบุรีรัมย์ก็จริงนะครับแต่ว่าฟิตซ้อมอยู่ที่ร่มเกล้าซอยสิบเก้าทับสอง
มีหมอด้วงศักดิ์ชัยโชธครับดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีพี่ต่อมินบุรีนะครับ
เฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าเนี่ยให้การสนับสนุนอยู่ครับ
รายนี้นี่เป็นน้องชายแท้ของลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชธนะครับ
ว่ากันว่าเป็นนักชกที่ถอดแบบมาจากยอดมวยอย่างซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตนะครับ
ชกยิ่งเก่งครับเด็กคนนี้ต่อยไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าค่าตัวนี่เลยครึ่งแสนไปแล้วครับ
มวยคู่นี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้จะมองว่าเป็นศึกที่ล้างตาได้สำเร็จ
หรือว่าจะย้ำแค้นชอกช้ำกลับไปนะครับ

ลำน้ำมูลมวยจังหวะฝีมือเตะเข่ามั่นแม่นยำฉลาด
ส่วนฝ่ายน้ำเงินการนี่เก๋าเลย
ช่วงหลังนี่มาต่อยกันไว้ที่เวทีมวยไทยรัฐ
ส่วนลำน้ำมูลนี่ได้เปรียบจังหวะฝีมือเร็วกว่า
ส่วนการนี่ได้บู๊เดินแรกเดินชนตลอด
แต่วันนั้นกรรมการให้ออกไปลูกทางจังหวะฝีมือ
ผมว่าลำน้ำมูลเล็กนี่ต้นๆได้เปรียบไปก่อนเลย
ยังไงก็ต้องลำน้ำมูลเล็กอีกครับ

ไฟแตกหักระหว่างลำน้ำมูลเล็กกับการห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับไทยรัฐก็มวยดีดูฟรีไม่มีการพนันนะคร